คำถามเรื่องเศรษฐกิจอยากจะถามนายกรัฐมนตรี

ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปรากฏว่าไปที่นั่นมีเจอกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ

นี่ค่ะระหว่างที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็มีกลุ่มประชาชนนักศึกษาประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ
รวมตัวกันที่หน้าทางเข้าศูนย์ประชุม
และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ

มีการเขียนภาพและข้อความที่พื้นถนน

ขณะที่กำลังเดินทางเข้าไปยังศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติ
ก็มีตำรวจทั้งตำรวจชายตำรวจหญิง
กว่าห้าสิบนายควบคุมสถานการณ์นะคะ
แล้วก็วางแนวกั้นไม่ให้เข้าไปในเส้นทางพื้นที่จัดงาน
พอคณะของพลเอกประยุทธ์ผ่านไป
กลุ่มผู้ชุมนุมก็สลายตัวไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
การมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะ
ก็มีรายงานบอกว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทีเดียวค่ะ
ใช้กำลังตำรวจจากสพต่างและฝ่ายปกครอง
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางสำคัญ
และเส้นทางเข้าออกพื้นที่จัดงานมากกว่า สองพัน นายค่ะ
ภารกิจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
จากไปตรวจเยี่ยมโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่าง
เก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่อำเภอแม่แตงแล้ว
แล้วก็ไปเยี่ยมชมผลการดำเนินงานของเยาวชน
ในโรงเรียนวัดเวรุวันอำเภอสารพี
โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน
เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร
แล้วก็ไปเยี่ยมการพลิกโฉมเทศบาลด้วยระบบดิจิทัล
ที่เทศบาลเมืองแม่เหี่ยด้วยนะคะ
ก็เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ